คุณผู้ชมครับประเด็นการฉีดวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
แต่ร้อยคนแล้วร้อยคนนั้นต้องอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ไม่ได้ใช้เน็ตไม่เป็น
และที่สำคัญเมื่อวานนี้น้องชายผมก๊อฟทัศนัยไป ที่ที่นี่มาด้วย
เดี๋ยวผมจะให้น้องก๊อฟเล่าตอนท้ายว่าพอไปแล้วเนี่ยได้รับคำชี้แจงอะไรยังไง นะฮะ ครับ
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนทั่วไปที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
หลักสี่กรุงเทพมหานคร
คือเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองนะครับมีการจัดระเบียบแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนที่มารับวัคซีน
โดยเจ้าหน้าที่ได้ขอให้ผู้ที่มารับวัคซีนมาใกล้เวลานัด สิบยี่สิบ นาทีพอ
ไม่ต้องมาเผื่อเยอะเดี๋ยวมาแล้วแออัดกันโดยให้สิทธิคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบเนี่ยได้ฉีดก่อน
เอาแค่ร้อยคนแล้วนะฮะเพื่อลดความแออัด
แล้วก็ปัญหาการมันมีการรับจ้างรอรับบัตรคิว
ให้มาช่วง เจ็ดแปด โมงเช้านะครับเพื่อฉีดวัคซีนให้เสร็จนะครับ
ก่อนที่กลุ่มลงทะเบียนเนี่ยจะฉีดในเวลาเก้านาฬิกาแต่ไอ้เจ็ดแปดโมงเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังก๊อฟดูว่าถ้าไปแล้วโอกาสได้จะเป็นยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าที
เดียวเดี๋ยวไปเล่าทีเดียวเอาแล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะครับ
ขึ้นไปที่ลงทะเบียนออนไลน์ไม่ได้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่าใช้เน็ตไม่เป็น
นั่นแหละนะครับโดยรับลงทะเบียนในเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ซึ่งถ้ามีผู้สูงอายุไปไม่ถึงร้อยคนแล้วก็
เข้าฉีดให้ครบร้อยคนต่อวันส่วนการลงทะเบียนผ่านระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
ครบสามแสนคนแล้วคือตอนนี้ก็ปิดระบบการจองชั่วคราวแล้ว
เมื่อฉีดครบนะฮะจะกลับมาเปิดรับลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการเชิญศิลปินดาราแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
มาฉีดวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นี่แหละครับก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และกระตุ้นให้ประชาชน
เกิดความมั่นใจในการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเจตนาเพื่อชวนคนมาฉีดวัคซีน
ไม่ได้มีสองมาตรฐานอะไรดาราไม่ได้มีสิทธิพิเศษไม่ได้มีอภิษฎนะครับ
เพราะว่าต้องลงทะเบียนจองคิวเหมือนประชาชนทั่วไปซึ่งภาพดาราที่ปรากฏในสื่อ
ก็เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วแต่คุณผู้ชมครับก็มีดารานักแสดงที่แสดงเจตนารมณ์ส่วนตัวนะ
ที่บอกว่ายังไม่ขอฉีดวัคซีนในช่วงนี้อย่างคนนี้บอมธนิน บอมธนินเนี่ยนะฮะ นี่คุณบอม
โพสต์ข้อความบอกว่า ผมได้รับการติดต่อให้รับวัคซีนซิโนแวคเมื่อสัก ห้าหก วันก่อน
ผมตัดสินใจปฏิเสธเพราะมั่นใจว่ามีบุคลากรมีบุคคลโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์
หรือคนที่ต้องทำงานสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงต้องการวัคซีนมากกว่าผม
แม้จะเป็นแค่สองโดสก็ขอให้ไปถึงคนที่มีความจำเป็นมากกว่า
ไว้มีจำนวนพอก่อนแล้วจะพิจารณาฉีด
นี่ไงหลายคนฟังแล้วโอ้โหคุณบอมหลอกแล้วหล่ออีกหล่อขึ้นมาเลยอะ
เมื่อวานคนรีทวิตเยอะมาก นะฮะ ใช่
คือเขาก็แมนอะวิธีคิดของเขามันแมนอะนะฮะ
แต่คนที่ไปฉีดไม่ได้ผิดอะไรนะ ทุกคนก็มีเหตุผลนะครับ ครับ
แกไม่ได้เป็นหมอนะคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะฮะ
หมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาว่า ตีห้าครึ่งก็คือวันนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ตีห้าครึ่งอ่านี่หกโมงกว่าแล้ว
วัคซีนซีโนแวคส่งถึงไทยเพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดสมามาได้เกือบชั่วโมงแล้วนะฮะ
โดยวัคซีนที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดหาให้เนี่ย
ยอยเข้ามาตามลำดับขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจคุณภาพ
และรีบลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่โดยเร็ว
เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เมื่อวานนี้ประสบการณ์ตรงผมเห็นกอล์ฟแล้วผมยังชื่นชมเลย
กอล์ฟไปสังเกตการณ์ด้วยตัวเองที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มันเป็นยังไงก๊อฟ
แล้วที่นี่ก็อยู่ใกล้บ้านผมผมก็เลยขับรถไปแล้วก็มีญาติไปด้วย
แล้วก็คือตัวผมเองยังไม่ได้เข้าไปแต่ให้ญาติเข้าไปสังเกตการณ์ก่อนนะฮะ
แต่ตามข้อมูลคือต้องไปเขาบอกให้ไปเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้คิววันพรุ่งนี้หมายถึงวันนี้ให้มาใหม่แต่คุณต้องมาตีสามนะ
เพราะว่าคิวหมดก็คือเต็มก็หมดตอนแรกคือให้สองร้อยแปดสิบก็จริงแต่ว่ามันเหลือแค่ร้อยเดียว
นั่นหมายความว่าโอ้เราต้องไปตีสามแล้วทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเออถ้าเกิดไปตีสามแล้วมันจะได้คิวแบบนี้หรือเปล่า

นี้น่าสนใจมากเลยนะก๊อฟบอกว่าจากตีสี่ให้เลื่อนมาเป็นตีสามเนี่ยคำถามคือท่านจะนอนเพียงพอหรือเปล่า
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าก่อนฉีดวัคซีนต้องปฏิบัติตัวดังนี้หนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอควรนอนก่อนสี่ทุ่ม
ไม่ใช่คุณคิดว่าคุณจะไปฉีดวัคซีนแล้วก็นอนแปดชั่วโมงตั้งแต่ตีหนึ่งนับไปแปดชั่วโมงไม่ใช่นะคะ พี่ก็
นี่ไงคือปัญหาว่าท่านนอนพอหรือเปล่าสองดื่มน้ำเยอะสองถึงสามวัน
ก่อนฉีดวัคซีนนะคะวันละลิตรสองลิตรทานไปเลยนะคะสาม
ไม่ควรดื่มชากาแฟก่อนที่ไปฉีดวัคซีน
เพราะกาแฟเนี่ยมันจะไปกระตุ้นหัวใจเราให้เต้นไวนะคะ
มันส่งผลกับความดันถูกไหมคะ
วกกับความตื่นเต้นทีนี้ความดันสูงเข้าไปอีกฉีดไม่ได้นะ
คือเมื่อวานที่ไปต้องบอกว่าพอข่าวออกไปมันมีผล
ประชาชนก็อยากอยากฉีดเมื่อวานคนไปเยอะไปเยอะ
แล้วก็เหมือนที่ผมได้ข้อมูลกลับมาก็คือคิวเต็มแล้วหมดแล้ว
เพราะคิวแรกเข้ามากันตีสี่แล้วก็คือไม่ได้ต้องมาวันต่อไป
วันนี้คือเขาบอกว่าก็ต้องไปตีสามถ้าเกิดอยากฉีด
บางคนอาจจะต้องไปตีสองด้วยซ้ำ

มันก่อนที่เขาจะออกกฎล่าสุดมา

ขอเปลี่ยนเป็นคนอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปที่ใช้เน็ตเล่นเน็ตไม่เป็นเท่านั้นนะ

ถ้าสมมุติว่าฉีดไม่ถึงร้อยคน
อันนี้เป็นกฎเกณฑ์เป็นคุณสมบัติใหม่

ล่าสุดเพราะว่าคนเริ่มรู้ข่าวเริ่มไปเยอะต้องกำหนดใหม่

ไม่ใช่ ไปโดยหน้าที่เลยแต่ว่าไปโดยสัญชาตยานของนักข่าวครับ

บอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบแบบนี้นะคะ